ต้องให้เกียรติพี่รุ่งสุริยาคนหล่อของเราค่ะ
ก็ถามถ่ายกันหน่อยนะคะพี่แกก็อารมณ์ดี
เล่าให้ฟังว่าพี่เนี่ยเสี่ยงเป็นโรคยอดนิยมอุ้ยก็ตกใจพี่เป็นโรคอะไรอะค่ะโรคหล่อมากเกินไปหรือเปล่า
สุดของพี่เนี่ยเสี่ยงเป็นโรคยอดฮิตก็คือโรคเบาหวานแล้วก็โรคความดัน
คือก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเนี่ยค่ะพี่รุ่งสุริยาแกไปงานนะคะ
แล้วปรากฏว่าเกิดอาการวูบ
คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพค่ะ

แต่แกยังรออยู่นะใช่นะคะแล้วก็บอกเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ
ด้านพี่รุ่งเองนะคะพอเป็นเรื่องแบบนี้ก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะ
ก็พยายามลดค่ะทั้งเรื่องอาหารลดน้ำหนัก

สุขภาพตอนนี้มันอยู่ที่เราแล้วล่ะ

แค่แบบมีโอกาสต้องดูแลตัวเอง
คุณหมอบอกโอกาสซึ่งมันก็เป็นโรค

หลักหลักห้าขึ้นแล้วก็ต้องระวัง